ว่ามีพระรูปหนึ่งชื่อพระนรสีอยู่ที่สำนักกรรมฐานในวัดเขาพระครุฑ
อำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรีไปอวดอ้างว่าสามารถรักษาโรคมะเร็งได้
มีเข็มแบบจิ้มแล้วก็มะเร็งหายเลย
นี่ฮะนี่ไปถึงก็ ต้องไป นี่ฮะเอาหมงเอาหมายไป อ่านให้ฟังกันก่อนนะครับทุกผู้ชมครับ
ทุกผู้ชมครับคือทางผู้เสียหายเนี่ยเขาบอกว่าพระนรสีนะฮะหรือว่านายสิทธทัศน์
ศักยพลภูวนาศแล้วก็พวกด้วย ไปอวดอ้างพลังวิเศษในการรักษามะเร็ง
เบาหวานแล้วก็โรคร้ายต่างสามารถรักษาให้หายขาดได้ภายใน หนึ่งถึงสาม เดือน
นี่อุปกรณ์ต่างต่างนะฮะ เข็มนี่เข็ม ค่ะ
มะเร็งเอาเข็มจิ้มหายเลยคุณ
มันเหมือนฝังเข็มอะไรอย่างนี้หรอ
นั่นน่ะดิเห็นไหมนี่ตำรวจนะฮะ

แต่ว่าผู้เสียหายเนี่ยเขาบอกเขาได้รับผลกระทบของเขาไม่หายนะฮะ

จากการตรวจสอบเนี่ยทางตำรวจเขาก็ตรวจสอบไปที่เพจเฟซบุ๊กก่อนนะครับ
ของสำนักพระกรรมฐานศากยารามนะฮะ
คือทางเพจเฟซบุ๊กนี่เขาก็ ยกเคสของการรักษาสุนัข ที่ชื่อปีใหม่
ตัวนี้นะฮะแอบอ้างเอาไว้
แต่ว่าปีใหม่มันตายแล้วบอกนั้นปีใหม่เนี่ยเป็นมะเร็ง พระนรสี
แล้วก็สำนักกรรมฐานตรงนี้ก็รักษาให้จนหาย
แต่สุดท้ายเนี่ยมันตายก็เลยสร้างรูปปั้นเอาไว้ให้ด้วยชื่อยายปีใหม่
แล้วคนก็มากันเต็มเลยนะฮะ

เมื่อผู้ป่วยมาหาพระนรสีเนี่ยก็จะทักเลย
บอกเอ้าอาการอย่างนี้คือเป็นมะเร็งหรือไม่ก็โรคร้ายต่าง
แล้วเอาเข็มเนี่ยเจาะลึกลงไปตามร่างกาย
ลึกเนี่ยประมาณหนึ่งถึงสองข้อนิ้วนะฮะ
เจาะหลายรูด้วยอ่าใช้แท่งเหล็กเนี่ยเขาเขาเรียกว่าจักรเพชรนะ
ไม่เรียกว่าเข็มที่นั่นเนี่ยเขาเรียกจักรเพชร กดจนเลือดเนี่ยซึมออกมา
บอกว่าเป็นการดูดพิษออกมา แล้วก็จะให้ยาไปกินนะ
ซึ่งแต่ละคนเนี่ยนะฮะก็จะต้องจ่ายค่ายาเนี่ยไม่ต่ำกว่าคนละ สี่พัน บาท
ส่วนค่ายาเนี่ยกินได้สิบวัน สี่พันบาท แต่มีคนที่เขาไม่หาย
ค่ะ อ่าแต่ว่าก็เข้าใจนะด้วยความที่คนป่วยอะค่ะ เขาไปแจ้งความ
ก็ต้องพยายามหาทางวิธีไหนก็ได้อะเนาะอยากจะหายอะ ก็เขาก็ต้องหาทางทำทุกวิถีทางของเขา
อาจจะเป็นทางเลือกอะไรแบบเนี้ย อ่าแต่ว่าถ้าไปเจอที่มันแบบเสี่ยงอันตรายขึ้นมาเนี่ย
มันจะหนักกว่าเดิมมันจะหนักกว่าเดิมเผลอจะตายเอานะฮะใช่ค่ะ
ทีนี้ก่อนที่ตำรวจจะไปตรวจค้นจับกลุ่มเขาก็ต้องหาหลักฐานก่อนใช่ไหม
ถ้าเป็นพวกคดียาเสพติดหรือว่าคนร้ายต่างก็ต้องมีการล่อซื้อใช่ไหม
นี่ตำรวจปคบส่งสายสืบเข้าไปนะ เหรอคะทำทีเป็นป่วยอย่างเงี้เหรอคะ
เข้าไปเลยฮะแล้วไปถึงเนี่ยพระนรสีทักเลยบอกโอ้นี่เป็นมะเร็งตับ
มะเร็งลำไส้ด้วยต่อมน้ำเหลืองด้วยเป็นหลายอย่างเหลือเกิน
นี่อันนี้ตอนที่เขา สาธิตนะตอนที่ไปชี้จุดการรักษาอะไรพวกนี้นะฮะ
แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีสายสืบเนี่ยเข้าไปก่อนแล้วอ่า
ทำเป็นผู้ป่วยเข้าไปเพื่อจะดูพฤติกรรม
ซึ่งตำรวจนายนี้เนี่ยเขาแข็งแรงเลยนะฮะ
จากนั้นเนี่ยทางพระนรสีก็ใช้เข็มคล้ายกับเข็มเย็บผ้า

เอามาเจาะตามร่างกายตามขั้นตอนต่าง

โดนเจาะไปกี่เข็มรู้ไหมคุณเข็มมาสอน ค่ะ

คือได้หลักฐานเสร็จได้พฤติกรรมเสร็จเรียบร้อย
สายสืบนายนั้นต้องออกมาหาหมอ

โดนจิ้มโดนเข็มจิ้ม
ต้องออกมารักษาแพทย์แผนปัจจุบัน

แล้วก็เอาหลักฐานข้อมูลต่างเนี่ย
ขออนุมัติศาลออกหมายจับ
ซึ่งนี่ฮะเอาหมายสารมาเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็มาเจอพวกยาแคปซูลบรรจุผงสีน้ำตาล
จำนวนเนี่ยสิบกว่ากิโลกรัมนะฮะ
อ้างสรรพคุณสกัดจากสมุนไพรเข้มข้น

มีเงินสดสองล้านกว่าบาทนะฮะ
ล้านกว่าบาทนะครับเงินสดนะฮะ

ผู้ที่อยู่ที่นี่อีกหกคนนะครับ

ยังเป็นพระอยู่แล้วก็บอกให้ศึก
แล้วก็มีพวกที่อยู่ด้วยกันอีกหกคนนะครับ
พฤติกรรมของผู้ต้องหากลุ่มนี้นะครับ

จ่ายยามีทั้งรับเงิน
นะครับมีประสานงาน

มีแบบให้ความเห็นเบื้องต้นกับผู้ป่วย
ก่อนจะส่งไปหาพระนรสี

สายสืบโดนไปยี่สิบสี่จุด

คือมินว่าเคยฝังเข็มพี่อุ๋ยแต่เขาจะฝังไม่ลึก
จะแบบไม่ได้ลึกขนาดสองข้อนิ้ว

เป็นการดูดพิษออกจากร่างกาย

แล้วก็ยังเป็นการจ่ายยาแบบไม่มีฉลากนะครับไม่มีการรับรองอะไรจาก

ผู้ต้องหาเนี่ยทั้งหมดถูกแจ้งข้อหา

ร่วมกันประกอบสถานพยาบาล

ร่วมกันผลิตและขายผลิตภัณฑ์สมุนไพร

แล้วก็ผิดในข้อหาเรื่องพรบคอมพิวเตอร์ด้วย
พระนรสีถูกแจ้งข้อหาเพิ่มเติมนะฮะ
คือการประกอบวิชาชีพเวชกรรม

ที่เขาบอกสำนักปฏิบัติธรรมของเขาตรงนี้เนี่ย
ก็บุกรุกแพ่วถางป่าสงวนแห่งชาติอีก
เพราะว่าที่ตั้งของสำนักสงฆ์ของเขาตรงนี้
อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติจังหวัดสุพรรณบุรี ยังหรูเลย
เห็นไหม หรูหราพื้นที่เยอะเนี่ย
ไม่แล้วป่าสงวนแห่งชาติแล้วมาอยู่ได้ยังไงตั้งนาน

เวลาจะสร้างขนาดนี้มันต้องขนอิดหินปูนทรายรถ
ค่ะ เอ๊ะ แล้วเหมือนมีหลายอาคารใช่ไหมคะ?

สำนักพระกรรมฐานศากยาราม

แล้วก็จับศึกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตำรวจไม่ได้จับศึก ค่ะ
ตำรวจขอให้ศึก อ่า วันนี้คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราลง ค่ะ
ผู้ชมครับสำนักสงฆ์แห่งนี้วันนี้เหลือแค่พระหนึ่งรูปแล้วก็แม่ชีหนึ่งคน ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับขบวนการที่ถูกจับไปรวมหกคนนี่นะฮะส่วนพระนรสีเนี่ยสึกไปแล้วนะครับ ในสำนักสงฆ์ก็มีรูปปั้นของสุนัขที่ชื่อปีใหม่นะ ยายปีใหม่ที่ว่ากลุ่มพระนรสีเขาเอาไปลงเพจ เฟซบุ๊ก อะ อันนี้เป็นภาพวาด
นี่นะฮะ ที่เขาบอกเป็นต้นแบบของการรักษามะเร็งอะไรของเขาเนี่ยฮะ ด้วยการจิ้มจิ้มจิ้มมีรูปปั้นหลายรูปเลยนะฮะ พระที่อยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้นะครับบอกว่าก็อยู่กับพระนรสีมาตั้งแต่เริ่มก่อสร้างสำนักสงฆ์นะครับ ขณะเดียวกันนะฮะประเด็นข่าวที่บอกว่าพระนรสีเนี่ยรักษาอาการป่วยเรื่อ
ปากแล้วลือกันไปถึงว่ารักษามะเร็งระยะสุดท้ายให้หายได้แล้วชาวบ้านเนี่ยมากันเอง คนลือกัน
ไปเองปากต่อปากอย่างนี้เหรอคะ จากปวดเมื่อย เป็นรักษามะเร็ง นี่เห็นไหม พอ
ระยะหลังเนี่ยพระนรสีถึงมาเริ่มใช้เข็มในการรักษาทีแรก
เนี่ยให้พวกเห็ดลินจือปรุงสมุนไพรไปกินระยะหลังคนเยอะ
ขึ้นใช้เข็มนะฮะซึ่งตรงนี้นี่แหละมันทำให้ผิดแล้วก็ถูก
จับกลุ่ม ส่วนเรื่องยาที่แจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่มาเนี่ยทำไม
มันแพงเหลือเกินค่ะนะจำนวนเท่าไหร่ไม่รู้กินได้สิบวันเนี่ยสี่พัน
บาท เรื่องนี้พระที่อยู่ที่วัดที่สำนักสงฆ์นะฮะบอกว่ามัน
ก็อาจจะเป็นเรื่องของต้นทุนนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้บังคับให้

มันก็ยอมรับในสิ่งที่เขาบอกนะเพราะว่าวิธีของท่านท่านก็
บอกว่าเรายอมรับว่าสิ่งที่ได้ทำ มันคือไม่ถูกต้องจริงอะไรอย่างเงี้ยแต่
ว่า การฝังเข็มหรือว่าอะไรพวกนี้ อ่าในเรื่องของอย.ที่มันไม่ได้มาตรฐานอะไรเงี้ยแต่ต้อง
เข้าใจในในในความเจตนาเนาะท่านไม่ได้เจตนาเพื่อจะให้เป็น
พาณิชย์หรือว่าเพื่อจะเพื่อจะเอาเงินค้ากำไรเพื่อทำประโยชน์

คือคนที่เขาไปแจ้งเนี่ยเขาได้รับผลกระทบแล้วเขาไม่หายไง แต่ส่วน ค่ะ
หนึ่งเนี่ย คือถึงแม้ว่าจะไม่มีผลกระทบอะไรไม่มีใครแจ้งหรือ
ว่าเป็นการทำเพื่อช่วยเหลือคนก็ต้องขออนุญาตใช่ค่ะเพราะ
อย่างเข็มที่เอาไปจิ้มเนี่ยค่ะคือคนที่จะฝังเข็มได้
ก็ต้องเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญผ่านการเรียนมีใบอนุญาตที่จะ
ฝังเข็มได้อย่างมิ้วไปฝังเข็มที่โรงพยาบาลเลยนะแต่อย่าง
มันมันอันตรายนะคะเพราะฝังเข็มแล้วเนี่ยบางทีไข้ขึ้นเลย
พี่อุ๋ยขนาดฝังกับคุณหมอที่ถูกต้องในโรงพยาบาลบางที
มันแบบอักเสบมันไข้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเนี่ยไปฝังแล้ว
ลึกแบบแล้วจิ้ม ใช่ค่ะ กลัวจะยิ่ง แล้วเข็มไม่ใช่เล็กเล็กนะ แล้วอีกอย่าง
ป่วยหนักกว่าเดิมไงเป็นห่วงตรงนั้นแหละ หรือถ้าบอกเป็นยา
สมุนไพรปรุงเองอะไรพวกนี้ก็ต้องขออนุญาตอยู่ดีนะเรื่องของการแพทย์แผนไทย ค่ะ
แต่ชาวบ้านที่เขาบอกว่าเขารักษากับพระนรสีจนหายดีก็มีนะฮะ
อย่างป้านวลนะป้านวลบอกอันนี้ที่ป้านวลแกบอกนะ
แกบอกว่าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองระยะสาม พอมารักษากับพระนรสีก็หาย
เมื่อก่อนนี้เดินไม่ได้เลยนะฮะต้องให้ลูกหลานเนี่ยแบกมา
นี่ปัจจุบันนี่ขี่จักรยานยนต์มาเองได้ แล้วก็โชว์แข้งขาให้คุณเนติชาวดูนี่ขี่รถ
ให้คุณเนติชาวซ้อนท้ายอีก นี่นะฮะอันนี้เราไม่ได้จะบอกว่าดีหรือไม่ดี
หายหรือไม่หายนะแต่มีบางคนเขาบอกว่าเขาหาย
แต่ไม่แน่ใจว่าคุณป้าท่านรักษาด้วยวิธีอื่นด้วยหรือเปล่าไปโรงพยาบาลด้วยหรือเปล่า

อาจจะหายเพราะแพทย์แผนปัจจุบันก็ได้หรือกำลังใจก็ได้ใช่ไหม

ก็กินไปกินไปมันก็ยุบ มันก็ไม่ไม่

อาการดีขึ้น ข้างล่าสุดนี้ไปให้หมอดูหมอว่าไม่มีไม่มีเชื้อมะเร็งแล้ว

ใช่เออ รู้แบบนั้นแล้วแม่ตอนนั้นแบบ ดีใจแม่แบบอยู่แบบมาหาหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อรักษา
ดีใจค่ะ รักษามาสองเดือนกว่า
สองเดือนกว่า เออกิน มาญาติโยมคนอื่นๆเขามากันเยอะ มาเยอะ
มาเยอะมารักษาก็หายเยอะ
ป้าบอกรักษามาสองเดือนเหรอ
แต่คุณป้าลองไปหาคุณหมอบ่อยนะ
คุณป้าเพราะว่าเชื้อมะเร็งเขาต้องดูกันตั้งห้าหกปีใช่ไหม
เขาก็มีหลายคนที่อัดคลิปลงเฟซบุ๊กติ๊กต๊อกโซเชียลต่างนะฮะ
เพื่อจะยืนยันว่ารักษาแล้วหายจริง
คือสงสัยว่าที่บอกว่าหายอะค่ะ
ใครเป็นคนบอกว่าเป็นมะเร็ง
ไปหาพระแล้วพระท่านบอกเองหรือเปล่าว่าเป็นมะเร็ง
นึกออกไหมคะคือไม่ได้ไม่ได้คุณหมอที่โรงพยาบาลบอกอะ

คุณป้านวลเนี่ยบอกไปหาหมอหมอบอกไม่มีเชื้อมะเร็งแล้ว
อาจจะไม่ได้มี ไม่ได้มีตั้งแต่ต้น
แต่แกบอกแกเป็นมะเร็ง อ่าระยะสาม ใช่ไหมต่อมน้ำเหลืองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ก็เอาเป็นว่าในแง่ของทางคดีเนี่ย ก็ถูกจับดำเนินคดีแจ้งข้อหาแล้วก็ให้ศึกไปเรียบร้อยแล้ว